เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
คุณผู้ชมคะชายหาดในพื้นที่จังหวัดพังงาเจอคลื่นลมแรงค่ะ
ทำให้ซัดเอาคราบน้ำมันขึ้นมาบริเวณชายหาดคึกคักในพื้นที่จังหวัดพังงา
เจ้าหน้าที่ต้องมีการเร่งทำความสะอาดเพื่อไม่ให้กระทบต่อสิ่งแวดล้อมริมชายหาดนะคะ
นาวาเอกดิเรกเอกจิตค่ะผู้รองผู้อำนวยการศูนย์รักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดพังงา
ได้มีการรับแจ้งจากหัวหน้าสำนักงานบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพังงานะคะ
ว่ามีกลุ่มเครือข่ายโรงแรมเจอคราบน้ำมันถูกซัดขึ้นมาเกยขึ้นบริเวณชายหาดนี่แหละค่ะ
โดยเฉพาะที่บริเวณหน้าโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะคะ
เมื่อลงพื้นที่ตรวจสอบไปเพื่อที่จะหาข้อเท็จจริงก็เจอสภาพอย่างที่เห็นแบบนี้เลยค่ะ
เบื้องต้นพบว่ามีคราบน้ำมันนะคะเป็นแนวยาวบริเวณด้านหน้าชายหาดด้านหน้าโรงแรม
นะคะเมื่อน้ำทะเลลดระดับลงล่าสุดได้มีการประสานเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพังงา
เร่งดำเนินการในการเก็บคราบน้ำมันที่บริเวณชายหาดแล้วค่ะ เก็บมากองรวมกันก่อนจะนำไปทิ้งในจุดที่ไม่ให้รั่วไหลนะคะ
โดยคราบน้ำมันนี้ถือว่าเป็นพิษในสิ่งแวดล้อมมากๆ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพสุขภาพชีวิตทั้งคนและสัตว์
รวมไปถึงส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยว การประมง การเพาะเลี้ยงสัตว์ตามแนวชายฝั่ง
อย่างเช่นสัตว์อาจจะตายจากคราบน้ำมันขาดออกซิเจนชายหาดสกปรกจากคราบน้ำมัน
ทำลายทัศนียภาพมีกลิ่นเหม็นไม่เหมาะแก่การท่องเที่ยวหรือว่าพักผ่อนหย่อนใจ
รวมไปถึงส่งผลกระทบทางอ้อมต่อเศรษฐกิจในชุมชนท้องถิ่นและก็ระดับประเทศอีกด้วยนะคะ